ซึ่งเป็นหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
กล่าวถึงผู้ชุมนุมที่เรียกร้องนะครับ
บอกว่าให้พักภูมิใจไทยตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ค่ะ
ไม่เช่นนั้นจะไปประท้วงที่กระทรวงสาธารณสุข
ที่คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการอยู่นะครับ
วันนี้หัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกว่า

ตอนนี้ทุกคนในรัฐบาลก็พยายามแก้ไขปัญหากันอยู่

ยืนยันว่ารัฐบาลแคร์ความรู้สึกของประชาชนทุกคน

ตีหนึ่งตีสองคอรมอทุกคนยังทำงานกันอยู่
เพราะไม่มีใครสบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ชี้แจงยืนยันนะครับโดยบอกว่า
ที่บอกว่าอย่างนี้ตีหนึ่งตีสองยังไม่หลับกันเนี่ยทำงานหนัก

ผมส่งไลน์ไปหาท่านนายกตอนตีห้า
เพื่อที่จะส่งข้อมูลไปให้ดูเฉย
ปรากฏว่าท่านตอบกลับมาในทันที
แล้วก็บอกว่านี่ยังไม่ได้นอนเลยทั้งคืน

ไม่มีใครสบายใจกับเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้
นายอนุทินระบุว่าส่วนตัวแล้วได้บอกกับสมาชิกในพักภูมิใจไทยทุกคน
ให้ช่วยกันหาวิธีทำความเข้าใจ
และสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองให้เร็วที่สุด
สิ่งใดก็ตามที่ทำแล้วเกิดความสงบเรียบร้อยเข้า
กันแล้วประเทศเดินหน้าต่อไปได้
พักภูมิใจไทยจะเอาด้วยอยู่แล้ว

เพราะการกดดันจะทำให้เกิดความเครียด
แล้วคิดอะไรมันจะไม่รอบครอบ

ขณะเดียวกันนะครับอีกหนึ่งพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ

นายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการนโยบาย
และยุทธศาสตร์พรรคชาติไทยพัฒนานะครับ
ย้ำจุดยืนว่าพักชาติไทยพัฒนา
จุดยืนคือการทำงานเพื่อแผ่นดินรับใช้สถาบัน

เหมือนกับตอนที่นายบรรหารศิลปะอาชาอดีตรัฐมนตรี

การแก้ไขปัญหาทางออกของวิกฤตบ้านเมืองในขณะนี้

ได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อเช้า

และเราเชื่อว่าจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สามารถ

ช่วยลดเรียกว่าดีกรีความร้อนแรง
ของสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันได้

นายบรรหารเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นั้น

เรียกว่าแนวทางการทำงานในส

ให้เกิดการ จัดตั้งสสรขึ้น